สถานที่คลายร้อนยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวเสียงดีของเรา
จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวคลายร้อนกันที่ทะเลสาบทุ่งกุลาจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เขาบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้สภาพน้ำที่นี่เนี่ยสีครามเหมือนกับน้ำทะเลเลย

พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันเลยติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

ที่นี่มีทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ
ซึ่งเป็นทะเลสาบสีคราม น้ำใสน่าเล่นมาก
โอ้โหได้ที่คลายเราแล้วล่ะคราวนี้ไปกันเลยครับ

ตะบนไพรขลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
น้ำสีครามใสน่าลงไปสัมผัส
ไม่รีรอเปลี่ยนเสื้อผ้าลงแพร่

แต่ก่อนลงน้ำขอเติมพลังด้วยเมนู
หน้าตาน่ารับประทานรสแซ่บถูกใจ
กับบรรยากาศชิลๆหายร้อนเลยล่ะครับ ได้รับงบประมาณจากกรมชลประทานลงมาขุด พอขุด ลงไปแล้วเนี่ยพอไปเจอน้ำนะครับพอน้ำ
ก็จะเป็นน้ำที่ ขาวงามเพราะว่าพื้นดินข้างล่างเนี่ย ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับ เป็นกรดเป็นด่างของบ่อเกลืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำให้น้ำปรับสภาพด้วยตนเองได้ โอ้ น้ำใสมากเลยครับคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนที่จะลงไปเล่นน้ำทุกครั้งนะครับ

จะต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยทุกครั้งนะครับ

เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตะบนภัยคลา

ต่อไปจะไม่ให้แพร่ลอยออกไปกลางน้ำ
โดยให้ผู้ประกอบการทำแพร่ทางเดินเป็นรูปตัวที
เป็นทางเดินเข้าแพร่ที่ลอยอยู่กับที่
เพื่อการดูแลความปลอดภัยง่ายขึ้นครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็กับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

คือนโยบายของผมเองเนี่ย
ไม่อยากจะให้คนข้างนอกเข้ามา ค้าขาย
ก็อยากจะให้คนในพื้นที่มีรายได้

ร้อยสามสิบ กว่าร้านค้าแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แพ
จะจัดระบบให้มันเข้าระบบอยู่ครับ
ไม่ให้มีการล่องแพร่หรือลากแพร่

นะครับก็ห่างจากริมตลิ่งนี่อยู่ประมาณสิบห้าเมตร

ที่นี่เหมือนทะเลภาคอีสานจริงครับ

แต่ผมขอเลือกโซฟาโบ๊ทที่เขาบอกว่า
แค่ซอฟต์พอตื่นเต้นเท่านั้นครับ

ไหนบอกว่าไม่หวาดเสียว

ทั้งเสียวสนุกมันสุดๆทีเดียว
แต่เตือนคนที่ร่างกายแล้วก็ใจไม่พร้อม
รวมถึงเด็กๆไม่ควรเล่นเด็ดขาดนะครับ
ที่สำคัญต้องใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลาด้วย
เล่นน้ำคลายร้อนแต่เหนื่อยแล้วก็พักผ่อน
เอนหลังรับลมเย็นสบายครับ
ฤดูแรงจะไม่สามารถนำน้ำจากทะเลสาบทุ่งกุลา
จึงมีน้ำเต็มตลอดทั้งปี และเนื้อที่กว่า เจ็ดร้อย ไร่นี้
ได้แบ่งพื้นที่กว่าร้อยละเจ็ดสิบเป็นเขตอนุรักษ์ห้ามมีแพร่หรือว่าลงไปเล่นน้ำ
เพื่อให้น้ำได้บำบัดตัวเองจะได้ใสน่าลงไปเล่นตลอดเวลาครับ
แล้วก็ยังทำสวนสาธารณะเส้นทางจักรยานกว่า ห้า กิโลเมตรด้วย
ถือเป็นสถานที่พักผ่อนท่องเที่ยวคลายร้อนได้ดีทีเดียวครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน